คลองช่องนนทรีย์ไม่เคยไปเพราะว่าเพิ่งเปิดเมื่อคริสต์มาสที่ผ่านมา
คลองช่องนนทรีย์เนี่ยมาคล้ายกับชองเกซอนที่ประเทศ

เลยเหม็นรับไม่ได้กับการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ฮะ ได้ว่ามันแปดสิบกว่าล้านหรือแปดร้อยกว่าล้านนะคะแต่ว่าปรากฏว่าไอระเหยที่มันขึ้นมาคือเหม็นมาก คือเหม็นมากอะกลัวว่ามันจะมีเชื้อโรค

บรรยากาศนะคะตกแต่งไฟสวยงามมาก

ถ้าจะมาให้มาช่วงช่วงอย่างเงี้โพเพ

นี่เนี่ยอันเนี้ยไอที่เขาเอาขึ้นมาเขาเอาน้ำคลอง

ก็เลยจะมีกลิ่นมีกลิ่นนิดนึง

เป็นน้ำคลองยังไม่ผ่านนะคะ

คุณลีน่าจังจันจาลงสมัครเก้าอี้

สิฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านอัศวินขวัญเมือง
ตอนนี้เป็นผู้ว่าใช่แหละแต่หากท่านจะมาจากการเลือกตั้ง

จัดสวยแล้วจะเปิดแบบนี้ไปจนถึง

แม่ลีน่าบอกไม่ผ่านนะท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองพลตำรวจเอก
อัศวินขวัญเมืองคลองช่องนนทรีย์เนี่ยมีระยะทางประมาณสักสี่กิโลครึ่ง
กิโล สี่จุดห้า กิโลเมตรงบประมาณในการแก้ไขปัญหาในการฟื้นฟู
ปรับปรุงเนี่ยเกือบจะพันล้านเลยนะฮะเก้าร้อยแปดสิบล้าน
พอมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนี่ท่านโฆษกเนี่ยให้โฆษกกทมก็ลงมาตรวจเองแล้วนะฮะ
แต่ว่าพอแม่ลีน่าจังจันจาลงมาเองเฮ้ยมันไม่เหมือนกับที่โฆษกมาตรวจเลย
มันคนละเรื่องเพราะฉะนั้นเอาความจริงมาคุยกัน
คลองแห่งนี้เนี่ยมีความเหมือนมากเหมือนกับคลองชองเกซอน
ชองเกซอนคือที่เกาหลีใต้ และที่นั่นจะสวยมากสวยทุกฤดู ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวของชองเกซอนนะ
ฤดูหนาวเนี่ยน้ำในแม่น้ำในคลองเนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็ง
แล้วมีความสวยสดงดงามคือเดิมทีคลองแห่งนี้
ใช้คำว่าสกปรกสกปรกที่สุดในเกาหลีใต้
แต่หลังจากนั้นมามีการปรับปรุงแก้ไข
จนกระทั่งเป็นกลายเป็นคลองที่ใสสะอาดที่สุดนี่คือชองเกซอนซ้ายมือนะฮะ
ดังนั้นแม่ลีน่าบอกจะเรียนแบบเนี่ย
ต้องเรียนแบบตั้งแต่หัวจะหลดท้าย
ไม่ใช่แค่เอาเปลือกมาหุ้มเอาความสวยงามเท่านั้นเอง
ตรวจการบ้านผู้ว่าอัศวินตรวจแล้วไม่ฟิน
เพราะฉะนั้นต้องมีการติเตียนกัน
แบบตรงไปตรงมาจากแม่ลีน่าจังจันจา

เอางบประมาณไปใช้ค่อนข้างเยอะแล้ว

ไหวสิ ไหวคือเวลาเดินเนี่ยจะมีแฟนคลับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเนี่ย
ทักทายตลอดเส้นทางเลยนะครับคุณลีน่าจังจันจา
ทักทายท่านผู้ว่าอัศวินตรวจการบ้านรอบนี้ยังไม่ผ่านนะครับ
นี่ถ้าเกิดผู้ว่าอัศวินดูอยู่นี่แล้วจะลงสมัครผู้ว่าครั้งต่อไปนี่เซ็งเลยนะ
เซ็งเลยฮะ เออเห็นไหมไม่รู้จะมีผลต่อคะแนนเสียงหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่แค่การตรวจกันบ้านครั้งเดียวนะเดี๋ยวมีจุดอื่นจุดอื่นจะตรวจต่อ
ผู้ว่ามีหนาวอะงานนี้นะคะกรุงเทพไม่หนาวแต่ผู้ว่าหนาวนะคะ